วิ่งอยู่ที่ข้างสมาคมกีฬาฟุตบอล

อีกหนึ่งเรื่องคือการไปลือว่าคนนู้นคนนี้จะลงสมัครเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
มีการจัดงานแถลงข่าวนะครับเป็นความร่วมมือกันสามปีนะครับ
เปิดโครงการคลองเตยดีอันนี้ไม่เกี่ยวฟุตบอลนะ
คือเธอทำฟุตบอลแต่ว่าเธออยากเห็นชุมชนคลองเตยเนี่ยเป็นชุมชนต้นแบบนะครับ
แล้วก็มีศิวากรจากขุประสาทนะครับแล้วก็แฟนของการท่าเรือ
แล้วก็เตะเยาวชนไปจัดที่สนามโกดังสเตดียมนะครับ
ซึ่งเป็นสนามฟุตซอลของทีมการท่าเรือด้วย
ส่วนข่าวลือครับมาดามแป้งเนี่ยก็พูดซะหน่อยแล้วกันนะครับ
เธอตอบสั้นก่อนบอกว่าเธอปฏิเสธชัดเจนว่าเธอไม่ได้ไม่ได้ลงสมัคร

ส่วนเหตุผลจะเป็นยังไงไปฟังกันหน่อยครับ ก็คงตัดสินใจที่จะเป็นประธานสโมสรการท่าเรือต่อนะคะ
ก็ไม่ได้ที่จะมีความต้องการที่จะลงนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ เพราะว่ามันจะมีเกิดเอ่อเรื่องคนอาจจะมองว่ามีเรื่องผลประโยชน์ หรือว่าเรื่องความทับซ้อนที่ที่ไม่สง่างามนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะที่ส่งมานะคะว่าเอ่ออยากให้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลบ้างนะคะ ก็ วันที่ สิบสอง ก็เป็นหนึ่งเสียงที่จะไปลงคะแนน

ใช่ครับก็ค่อนข้างที่จะชัวร์แล้วนะครับว่าตอนนี้ลงแน่ๆเนี่ยคือคุณบรวีหนึ่งคนนะครับ

แล้วก็พลตรวจเอกสมยศเนี่ยยังเงียบอยู่
แต่ก็ไม่น่าจะพลาดในการที่จะรักษาตำแหน่งอีกหนึ่งสมัยนะครับ

เขาเปิดรับสมัครวันแรกสำหรับตำแหน่งนายกแล้วก็สภากรรมการหรืออุปนายกกันนะครับ
คาดว่าคงจะไปวันสุดท้ายในวันที่สิบมกราคม

เดี๋ยวหลายคนก็จะโผล่ไปใกล้ๆเวลาหน่อยนะครับ ครับ